พาคุณชนะและพาช่างภาพในสตูดิโอของเราไปที่จังหวัดพยาว

ที่นี่นี่มีอะไรเด็ดเยอะโดยเฉพาะมีเจ้าแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเขาร่ำลือว่ามาให้โชคให้ลาบจ้า
ไปกันที่วัดแม่การไร่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ก็หลั่งไหลมาที่นี่โดยนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนเนี่ยมีแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่แล้วก็มักจะให้โชคลาภกับผู้ที่มาเซ่นไหว้อย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่เขาก็จะเอาผงทูบหรือแป้งไปลูบถูไถกับท่อนไม้ตะเคียนเพื่อขอโชคกัน
พอได้แล้วก็จดบ้าง บางคนไม่เอากระดาษปากกามาก็ถ่ายมือถือเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะเอาไปลองเสี่ยงโชคดูนะคะ
สำหรับต้นตะเคียนนี้ถูกเก็บไว้ภายในวัดแม่กาห้วยเคียนอยู่ในศาลาอนุรักษ์ไม้โบราณค่ะมีด้วยกันทั้งหมด สามท่อน ขนาดใหญ่เลยค่ะ สามท่อน
ขนาดประมาณ สามถึงห้า คนโอบอะคาดว่าอายุหลายร้อยปีแต่ละท่อนก็มีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะคะ
ซึ่งภายในศาลเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีรูปปั้นของเจ้าแม่ตะเคียนเป็นรูปภาพรูปวาดรูปวาดนะแล้วก็ยังมีชุดไทยที่คนที่เขาโชคดีเนี่ยเอามาถวายเป็นการแก้บนด้วย
และนอกจากนี้รูปที่เห็นก็คือรูปที่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาเขาวาดแล้วก็มาตั้งเอาไว้เป็นภาพในจินตนาการนะคะ
ส่วนคนที่เขาบอกว่าเรื่องราวของแม่ตะเคียนนี่มีที่มาที่ไปก็คือคุณดวงเดือนปิงเมืองเป็นชาวบ้านแม่กาไร่นี่แหละ
เขาบอกว่าตะเคียนทองนี้นะขุดค้นพบในสระน้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านก็เลยนำมาถวายวัดแม่กาไร่
หลังจากนั้นก็สร้างสาราแล้วก็ตั้งสารเพียงตาพร้อมทั้งแท่นบูชาให้ชาวบ้านมากราบไหว้บูชา
ชาวบ้านเขาเชื่อว่า ตะเคียนทองท่อนนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านคอยปกปักรักษาคุ้มครอง
บันดาลให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาตลอด
นี่คือความเชื่อของคนในพื้นที่นะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ส่วนใครมาขอโชคขอลาบแล้วได้กลับไปก็มีคนที่ไม่ได้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ทุกคนไปขอแล้วจะได้โชคกลับมานะคะ
อันนี้เล่าสู่กันฟังให้รู้ให้เห็นว่าที่พยาวก็มีแบบนี้นะจ๊ะ
เออก็มีหลายที่เหมือนกันนะคุณผู้ชม